คนที่โพสต์เนี่ยเขาบอกว่าวัยรุ่นผู้ชายกลุ่มนี้เขาไปจอดเพื่อซื้อลูกชิ้น
แต่ว่ามีตำรวจอยู่ดีก็เข้ามาควบคุมตัวหนึ่งในวัยรุ่นกลุ่มนี้
โดยลักษณะของการล็อกคอเป็นตำรวจภูทรเปือยน้อยจังหวัดขอนแก่น
คนที่โพสต์เขาเลยถามว่าลองดูคลิปกันหน่อย
ช่วยดูหน่อยใครผิดใครถูกและตำรวจทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
ลองไปดูนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีข้อมูลจากทั้งสองฝั่งนะคะ

ต่อสู้อย่างอยู่ มาในต่อสู้อย่างอยู่ เดี๋ยวตำรวจนี่ยังมา พวกเจ้า
จับคนคนจับเลย ให้ตัวถูยังตัวถูยังอยู่อยู่นี่ว่าจับเนี่ย ไอ้เต้เจ้า เปิดเนี่ยนะผู้ใดยังอยู่ จับ เดี๋ยว เขาอัน ไหนไหนเดี๋ยว จับตรงไหนเดี๋ยวจับตรงไหนครับจับตรงไหน
มาดูข้อมูลจากฝั่งคนโพสต์ก่อนนะคะ
เขาโพสต์คลิปนี้ค่ะแล้วก็มีข้อความที่บอกว่า
ทำเกินกว่าเหตุหรือไม่ ถึงขั้นล็อกคอกันเลย อืม
เหตุเกิดเพราะจอดซื้อลูกชิ้นหน้าเซเว่น
ดูคลิปพิจารณาเอานะครับใครผิดใครถูกผมแยกไม่ออก
ก็โพสต์ในลักษณะที่ว่ามันเหมือนกับตำรวจทำเกินกว่าเหตุ คน คนที่ดู
คลิปเขาว่าไง คนที่เข้าไปดูก็มีสองฝั่งนะคะบ้างก็บอกว่าทำเกินกว่าเหตุจริงๆโอ้โหล็อกคอกันแบบนี้ถ้าเขาหายใจไม่ออกขาดอากาศหายใจแล้วตายขึ้นมาจะทำยังไงเนี่ย บ้างก็บอกว่าดูพฤติ
ของกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ก็ดูเหมือนไม่ให้ความร่วมมือกับตำรวจเหมือนกับตำรวจก็ยืนดูท่าทีอยู่นานมันมีอะไรมากกว่าจอดรถ

รถจักรยานยนต์เนี่ยไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนไม่มีสำเนา
ก็อยากจะให้ตำรวจตรวจสอบตามปกติอย่างนี้ค่ะ
ทีนี้จากคลิปนี้ค่ะทางตำรวจก็ออกมาชี้แจงนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกนัทธวุฒิภูลเจริญผู้กำกับการสพเปือยน้อย
ออกมาชี้แจงแบบนี้ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ประมาณเกือบตีหนึ่งคืนที่ผ่านมา
ตำรวจเขาออกปฏิบัติหน้าที่ในช่วงลอยกระทงตามปกติ
แล้วก็ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีกลุ่มวัยรุ่น
มั่วสุมกันอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อบริเวณตลาดเปลือยน้อย
ตำรวจเขาก็เลยนำกำลังไปตรวจสอบแล้ว

ตำรวจเขาบอกว่ากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้
มีรถจักรยานยนต์ที่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนอยู่
ตำรวจแสดงตัวขอตรวจสอบ
นายจรรย์การประภัยอายุสามสิบปีแสดงตัวว่าเป็นเจ้าของรถ
แต่ตำรวจบอกว่าไม่มีเอกสารยืนยันว่าเป็นรถของตัวเองจริง
ตำรวจก็เลยเชิญตัวไปที่โรงพักแต่นายจรรย์คนนี้ไม่ยอม
โวยวายเสียงดังชุดสืบสวนก็เลยเข้ามาสมทบ

แต่นายจรรย์ก็ไม่เข้าใจอยู่ดีลักษณะคล้ายคนเมาค่ะ
หลายคนดูคลิปนี้ก็พอมองออกว่าเอ๊ะวัยรุ่นคนนี้เหมือนเมาหรือเปล่า

ตำรวจบอกว่านายจรรย์คนนี้เมานะคะ
ตะโกนโวยวายท้าต่อยตำรวจด้วยอะค่ะ
ที่จะเชิญเขาเนี่ยไปโรงพักเขาก็ไม่ยินยอมนะครับ
แล้วก็มีการเออวายอีกครั้งหนึ่งส่งเสียงว่าไม่ยอมท่าเดียวนะครับ
ก็มีการพฤติการท้าชกด้วยกับเจ้าที่ตำรวจ
เราก็เกรงว่าไม่ได้แล้วถ้าช้าไปเนี่ยต้องรีบนำตัวไปสงบสติอารมณ์
แล้วก็อาจจะต้องมีการตรวจสอบแอลกอฮอล์เพราะดูท่าทางเมามากครับ
เราก็เข้าไปเพื่อที่จะเชิญเข้าไปเขาก็ดิ้นลน
แล้วก็จะชกก็มีการ ใช้ยุทธวิธีตำรวจในการเข้าจับกลุ่ม
สุดท้ายเราก็เชิญเข้าไปที่โรงพักนะครับ
เมื่อไปถึงเนี่ยก็ขอตรวจค้นแอลกอฮอล์
ก็ปรากฏว่าผลเนี่ยได้ปริมาณแอลกอฮอล์หนึ่งร้อยหกสิบสี่ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ซึ่งเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดเนี่ยซึ่งกำหนดไว้ประมาณ ห้าสิบ มิลลิกรัมนะครับ

ตำรวจเขาบอกว่าก็ประเมินสถานการณ์ดูแล้ว
ก็เลยใช้ยุทธวิธีของตำรวจในการควบคุมตัว
ตำรวจยืนยันว่าไม่ได้เกินกว่าเหตุ
ก็เลยควบคุมตัวไปที่สพเปยน้อย
ให้นายจรรย์คนนี้สงบสติอารมณ์

ว่าปริมาณแอลกอฮอลเนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบสี่ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

กฎหมายกำหนดไว้ไม่เกิน ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

ตามกฎหมายสามข้อหาค่ะคุณผู้ชม
เป็นผู้ขับรถขณะเมาสุรา
นำรถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมาใช้ในทางเดินรถ
และขับรถโดยไม่ได้รับอนุญาตก็คือไม่มีใบขับขี่นะคะ
ก็ได้มีการควบคุมตัวส่งฟ้องศาลไปแล้ว

คือตำรวจเขาบอกว่าพอเห็นการมั่วสุมของวัยรุ่นแบบนี้
แล้วเห็นรถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนแบบนี้
คือตำรวจเขาต้องไปตรวจสอบเพราะอาจจะเป็นการขโมยรถจักรยานยนต์มาก็ได้
ก็เลยต้องตรวจสอบว่าคุณเป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์จริงหรือเปล่า
คือถ้าได้ยินเสียงของคลิปเนี่ยนะ
ก็จะมีพักพวกเพื่อนของคนที่ถูกควบ
ก็บอกว่าไม่ได้ตั้งด่าน จะมาตรวจจะมาจับใบขับขี่ได้ยังไง
ซึ่งความจริงแล้วถ้าเขารู้สึกว่ามีเหตุอันควรต้องสงสัยเนี่ย
อันนี้เจ้าหน้าที่เขาสามารถขอเรียกตรวจค้นได้
ค่ะเพราะว่าตำรวจบอกว่าได้รับแจ้งไปด้วยว่ามีกลุ่มวัยรุ่นมั่วสุมอยู่เนี่ย